คุณผู้ชมช่วยกันดูเรื่องนี้หน่อยนะคะมีหนุ่มขอนแก่นคนนึงเขาไปนั่งเฝ้าร้าน
ตอนนั้นตีสี่กว่าแล้วก็แบบโพลเพลสสลบเสลนะเนี่ย

สักพักนึงเดี๋ยวจะดูนะคะสักพักนึงเขาจะหันมาข้างหลังเหมือนเหมือนหันมาดูอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
แล้วพอหันไปปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือดูนะคะหันมามองเสร็จปุ๊บ
อยู่เขาก็ทำท่าเหมือนตกใจมากแล้วก็ตัวเกร็งเห็นไหมชักชักชัก
แล้วเขาก็เป็นลมหมดสติไปเลยนะหงายหลังอย่างเงี้ย

นี่ไงนี่คือคำถามว่าเขาหันมาแล้วเห็นอะไร
คือถ้าจอนี้จอทีวีที่ทุกคนดูอยู่เนี่ยเป็นจอภาพยนตร์ดิฉันจะคิดว่ามันคือหนังผี

คือเขาคงไม่ได้หันมามองกล้องวงจรปิดหรอกเพียงแต่ว่า
ไอ้ที่ว่าบนหลังคาอะไรที่เขาหันมาดูมันคืออะไรใช่ไหม

ถูกต้องว่ามันคืออะไรประเด็นก็คือ
นี่ชักจนตกเก้าอี้ลงไปแล้วเห็นไหมคะ
สุดท้ายแล้วมีคนมาช่วยนะมีคนมาช่วยนะคะ

นี่นี่มาแล้วค่ะทุกคนก็ตกใจรีบวิ่งมาช่วยใหญ่เลยค่ะ
โอ้โหนี่คือลงไปใต้เก้าอี้ใต้โต๊ะแล้วอะ
คือคลิปนี้มันจะยาวจนถึงขั้นที่
เขาช่วยกันอุ้มชายหนุ่มคนนี้ไปอยู่หน้าซอย
ที่ผู้หญิงคนนี้เดินมานะเดี๋ยวจะมาช่วยกันหลายคน
นี่นี่ต้องลาก กันไปเลย
นี่ฮะมาช่วยกันอีกหลายคนแล้วก็เดี๋ยวไปเอารถมา ค่ะ

แต่เหมือนกับว่าไปไปมามาเนี่ย

เขาฟื้นค่ะเขาฟื้นขึ้นมาจริง
ทุกคนก็ถามเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไร
แต่ดูจากทีแรกแล้วโอ้โหน่ากลัวมาก

จำอะไรไม่ได้เลย
ความทรงจำสุดท้ายก็คือ

ได้ยินเสียงหมาเห่าดังมากครับ

ได้ยินเสียงหมาเห่าดังมากก็เลยหันไปดู

ตาถลนแล้วแบบ
ถ้าใครมองอย่างนี้ก็ต้องคิดว่าเจอผี

ช็อกแล้วก็ชักลงไปแบบนี้เลยค่ะ

ไอ้ของเหลวที่อยู่ในแก้วแก้วนั้นน่ะ

ไม่เมาแล้วก็ไม่ได้กินเหล้าอะไรใดทั้งสิ้นด้วยนะคะโอ้โห

ขอขอไปแงนมองดูมุมเดียวกันกับน้องเขาหน่อย

ก่อนหน้านี้บ้านหลังนี้มันเป็นอะไรมาก่อนรู้ไหม ป่าช้าเก่า อะไรฮะ เฮ้ย
เป็นป่าช้าเก่ามาก่อน ใช่เขาบอกว่าไม่แน่ใจนะ ป่าช้าเก่าเหรอ
เด็กหนุ่มคนนี้อาจจะไปพูดจานลบหลู่รูปปั้นกวนอูที่เพิ่งได้มาบูชาหรือเปล่า
อืมเพราะน้องบอกว่าวันพระก็ไม่เคยซื้อทูบเทียนมากราบไหว้
ไม่เคยจุดทูปไม่เคยอะไรพูดก่อนน่าจะเกิดเหตุประมาณสักสองถึงสามวัน

คืนเกิดเหตุมาเฝ้าร้านขายของกับเพื่อนแล้วก็ไล่เพื่อนกลับบ้านไปนอนก่อน
แล้วอยู่คนเดียวลองฟังเสียงเจ้าของบ้านเล่านะคะ
ก่อนที่แกจะหันไปดูเนี่ยมันจะมีเสียงเคาะสังกษีสองครั้ง
ดังปึ้งปึ้งก็เลยก็เลยหันไปดู
พอหันไปดูผมคิดว่าใช่ครับโดยสายตาในคลิป
ตกใจสุดขีดนะผมว่า

เห็นสภาพนะคือเขาอย่างนี้แล้วหงิกแล้วหงิกแล้ว
เขากำลังเริ่มจะหงิก เริ่มจะหงิกปุ๊บตานี่โอ้โหน่ากลัวมากอะ

นอนอยู่ห้องนี้อืมพ่อก็เลยวิ่งออกไปตามคลิปเลยอืม
ทีนี้ลูกชายได้ยินเสียงเขาก็เลยมาช่วงช่วงที่เขายกขึ้น
คือแม่จะเป็นลมแม่คือแม่เห็นภาพแล้วแม่มันน่ากลัว
นี่ทีมข่าวเราไปถึงบ้านบอกไหนขอนั่งจุดที่น้องเขานั่ง
ขอหันไปดูจุดตามจุดที่น้องเขาดูหน่อยแต่จะไปกลางวันนะ
ไม่ได้ไปลองตอนตีสี่นะ นั่งโต๊ะปูนตัวนั้นน่ะเหรอ
นั่งโต๊ะตัวเดียวกันกับที่น้องนั่งแล้วก็ขอหันไปมองจุดแบบเดียวกันกับที่น้องมอง
มีเสียงสังกษีดังอยู่สองครั้งใช่ไหม ใช่ค่ะ
ที่คุณพี่เจ้าของบ้านเขาบอก ใช่ ลองไปดูซิเดี๋ยวคุณผู้ชมทุกคนจะได้เห็นแบบมุมเดียวกันกับที่น้องเขาหันไปเลย
คือท่านผู้ชมหลายท่านก็บอกว่าน้องเขาแบบชักกระตุกอะไรหรือเปล่า มีสามความเห็นคือโรคประจำตัวหรือเปล่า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
ขึ้น ครับ คือตอนตอนที่จะชักลงนะคือ ไปหมดเลยครับ ใช่ครับ
ตื่นขึ้นมาอีกทีก็คือจำได้แค่ตอนว่าพ่อเรียกขึ้นรถไปโรงพยาบาลแค่นั้นแหละครับ
แล้วเขาได้พูดกับเราไหมว่าเป็นอะไรได้ถามเราไหม ถามครับผมก็บอกว่าผมผมจำไม่ได้
บอกไหมว่าตัวเองเป็นอะไรเขาไม่ได้บอก แล้วห่วงที่หลับไปตอนนั้นนะครับ ใช่ครับ ผม
ก็ไม่รู้ มันว่างออกไป ใช่พี่ ใช่ครับเป็นใช่ครับ
แต่ตาไปหาหมอนะถึงแม้จะฟื้นแล้วแต่พ่อก็ยังยืนยันพาไปหาหมออยู่ดีนะคะ
หลายเสียงบอกน้องเป็นลมชักแน่น้องเป็นลมบ้าหมูหรือเปล่ามีโรคประจำตัว
ตะบอกว่าหมอตรวจผมทุกอย่างแล้วครับครับไม่มีอาการลมชักอืม
หมอคิดว่าอาจจะนอนน้อย ตะไม่ ได้เมาตะไม่ได้เมาหมตาไม่ได้เมาใช่ไหมไม่ ได้ดื่ม
คิดว่าตะอาจจะนอนน้อยตะบอกแต่ผมดูคลิปแล้วผมก็ตกใจตัวเองเหมือนกันนะ
ยืนยันเหมือนกันว่าในแก้วนั้นน่ะไม่ใช่เหล้าแล้วผมก็ไม่ได้เสพยาด้วย
แต่ก็คิดว่าอาจจะนอนน้อยจริงอย่างที่คุณหมอบอกแต่ก็ไม่มองข้ามเรื่องสิ่งลี้ลับนะ
ก็คุยกับเพื่อนบอกว่าแล้วก็พ่อแม่ด้วยบอกว่างั้นเดี๋ยวรวมตัวไปทำบุญกันซะหน่อยละกันเพื่อความสบายใจ คือต้าบอกว่าได้ยินเสียงหมาเห่า
ค่ะ อืมนี่ตอนฟื้นนี่ตอนฟื้น ตาฟื้นมาก็งง เออ หลังบ้าน นี่เห็นไหม รถกระบะมารอแล้วนะ จะหามขึ้นรถไปโรงพยาบาลอยู่แล้ว ตะตื่นมาแบบงง ๆเออแบบทำทำอะไรกันน่ะ เอารถมารอทำไมกันน่ะ ตาจำอะไรไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น ตั้งแต่เขาหันไปมองแล้วเขาบอก
จำอะไรไม่ได้อีกเลย ของเราไม่มีอะไรใช่ไหม?
ไม่มี ไม่มีนะโอเค มันหวั่นใจไงเราอยากไปดูบ้างไม่มีนะคะ
ต้องเอารถมารอไหม ไม่ต้องนะไม่ ไม่ต้องเอารถ อยู่